ในเพจเฟซบุ๊คเรียนละอ่อนโพสต์เอาไว้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเพชรบุรี
ระหว่างสุขุมวิทย์สามสิบเอ็ดมุ่งหน้าคลองตัน
พฤติกรรมคลุ้มคลั่งมากอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน

กล้องหน้ารถใครถ่ายภาพเหตุการณ์หรือป้ายทะเบียนได้มั้งได้ไหมคะ

เบียดตอนไหนเราไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เดินอะไรไม่ได้เจ็บ โทรหาตำรวจเลยโทรหาโทรหา
ตำรวจ บอสค่อยๆ อุ้ย อุ้ย ทำอะไรอะ
ทุบรถคันไหน นี่มาแล้ว
หลังข้างหลังชนข้างหลัง ถ่ายถ่ายถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ด้วย โหเนี่ยค่ะผู้ชาย